เมื่อค่ำที่ผ่านมาหญิงไก่ก็ได้เข้าไปพบกับตำรวจแล้วนะครับ
หลังจากที่กองปราบออกหมายเรียกแจ้งความเท็จและกลั่นแกล้ง

พร้อมกับทวงถามคดีที่ตัวเองไปแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้

ขณะที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

หลังพบนะครับว่าการทำคดีนั้นมีความบกพร่อง
ก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
ตำรวจนครบานประชาชื่นตามหมายเรียกของตำรวจกองปราบปราม

ฐานแจ้งความเท็จและกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา
มนตราเปิดเผยว่านอกจากจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา

ก็ได้มาติดตามคดีที่ได้แจ้งความดำเนินคดี

ที่ตัวเองมาแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
ซึ่งวันนี้ก็จะมีหนึ่งในทนายความของลูกจ้างเดินทางมาคืนเงินด้วย
ขณะที่พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานระบุนะครับว่า
มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพนักงานสอบสวน

ที่รับผิดชอบในทุกคดีที่หญิงไก่เข้าแจ้งความว่าลูกจ้างลักทรัพย์
โดยมอบหมายให้พลตำรวจตรีจารุวัฒน์วัยสยะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ให้ตรวจสอบคดีรวมถึงสำนวนการสอบสวน
ถ้าพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายอาญา

ขณะเดียวกันนายสงการอัจฉริยทรัพย์ทนายความ

เข้าพบในวันศุกร์ที่ แปด มิถุนายนนี้ครับ